ไปนี้เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทำไมเจ็บตัว
ขึ้นชื่อว่าทางเท้าเมืองไทยแหมใครไม่เคยเดินไม่รู้จริงนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่อุ้ยทางเดินก็ว่าแคบแล้วนะ
จังหวะมีคนสวนต้องเบี่ยงตัวหลบหลบปุ๊บ
เอ้าหัวเข่าไปชนกับน็อตที่มันยื่นออกมาจากทางกั้นทางเท้าอะคุณ
มันก็ไม่ควรจะยื่นนะเขาถามว่ามีไว้ทำไมเหรอ
อืมมีประโยชน์อันใดหรือนี่คือภาพหัวเข่าของเขาบอกว่าถลอกเลย
แล้วก็บวมแบบหัวเข่าบวมมากนี่ขนาดใส่กางเกงขายาวแล้วนะคะ
เขาบอกว่าคือทางมันก็แคบอยู่แล้วอะ
จังหวะคนสวนเขาก็ต้องเบี่ยงตัวหลบ เราก็ไม่เห็นนะเนาะ
ว่าตรงราวกั้นมันมีน็อตยื่นออกมาตั้งสามเซนติเมตรหัวเข่าฟาดดังโครม
เขาถามว่าดังแค่ไหนเอาว่าคนที่ยืนรออยู่ป้ายรถเมย์ได้ยินอะ
ราวนี่สั่นทั้งราวเลยนะคะเขาโพสต์ระบายความในใจเอาไว้แบบนี้บอก
ชีวิตประเทศไทยสะพานลอยก็ไม่ดีขออนุญาตใช้คำนี้แต่เขาใช้คำอื่น
ถนนก็ไม่ปลอดภัยทางเท้าก็อันตรายหลบคนเดินสวนทางแคบซัดหัวน็อตเข้าให้
ถามว่าแรงไหมตอบเลยว่าราวสั่นทั้งราวจนคนที่ป้ายรถเมย์ได้ยินเสียง
เขานี่ถึงกับบวมขนาดใส่ขายาวแล้วทำไมปล่อยหัวน็อตออกมาแบบนี้ช่วยมาก
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูซิตรงจุดไหน
มันอยู่ใต้สะพานลอยซอยลาดพร้าวหกสิบสองถึงลาดพร้าวหกสิบสี่นี่ค่ะ
หัวน็อตที่ว่าคืออันนี้ เห็นยัง มาทำไมก่อน มีทำไมก่อน อ๋อ นี่ไง โอ้ทำไม
โผล่ยาวออกมาประมาณสามเซนติเมตรได้นะคะแต่ว่าเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ของกรทมมาปรับปรุงแก้ไขแล้วค่ะ
เขาบอกว่าตรงที่เกิดเหตุเนี่ยคุณมันเป็นทางแคบคุณเห็นทางเล็กระหว่างทางบันไดสะพานลอยกับกับราวกั้นไหม
เขาให้คนเดินตรงนั้นนะคะ คือมันเดินสวนกันไม่ได้ไงมันก็ต้องเบี่ยงหลบกันนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหแทบจะเป็นซอกอยู่แล้วนี่คือแก้ไขแล้วนะ
นี่แก้ไขก่อนหน้านี้มันยื่นกว่านี้อีกอะนะคะ ผู้เสียหายก็คือในเบนซ์เนี่ยเขาบอกนี่นี่ยื่นออกมาอย่างเงี้ยคุณเห็นไหม
คุณเห็นที่มันยื่นออกมาไหม มันยื่นออกมาแบบนั้นเลยคือถ้าชนแรงๆมีสิทธิ์เจาะเข้าไปได้แล้วเนี่ยทางเดินแคบขนาดเนี้ย มันยื่นยาวมากเลยนะ
คุณเบ้นนะคะที่เป็นคนประสบเหตุเขาบอกว่าเออผมอาจจะผิดเองแหละที่ไม่ทันเห็นว่าน็อตมันยื่นออกมา
แต่แล้วจะให้เดินยังไงก็คนเดินสวนมันสวนไม่ได้ผมก็ต้องเบี่ยงหลบ
แล้วทำไมผู้รับเหมาไม่ดูแลเก็บรายละเอียดงานให้มันเรียบร้อยกว่านี้ อืม
เราเราเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ก็ได้ครับ ค่อยๆค่อยๆปรับ

ทางเท้าเมืองไทยกับเสาไฟนี่ปราบเซียนจริงนะ

สายไฟที่มันมันลุมมาตุ้มกันอยู่บนเสาเนี่ยนะฮะ